สวัสดีวันปีใหม่ไทยครับ ขอให้คุณผู้ชมที่กำลังรับชมรายการอยู่
ณตอนนี้มีความสุขกันทั่วหน้าเงินทองไหลมาเทมาร่ำรวยกันทุกราย
วันนี้รายการเศรษฐีป้ายแดงยังคงประมวลทุกเรื่องราวไอเดียการสร้างอาชีพ
และการสร้างรายได้มาให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันอีกครั้ง เริ่มกันที่เรื่องแรก
กับเกษตรกรผู้สร้างโปรเจกต์ดอกไม้กินได้ ที่ได้ปรับตัวจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
จากความรู้ที่สั่งสมมานานเป็นสิบปีทำให้ทุกวันนี้ฟาร์มของเขากลับมามีรายได้อีกครั้งนั่นเองล่ะครับ
ที่นี่คือ สวนผักและดอกไม้สลัดสเตชั่น
ของผมจะมีปลูกพวกพืชผักดอกไม้ปลอดสารพิษครบวงจรนะครับ
ปีหลังเนี่ยเราก็อยากจะลองหาอะไรใหม่ทำดูก็มาลองปลูกเป็นดอกไม้กินได้
แต่เราก็ประยุกต์จากอุปกรณ์ที่เรามีเรามีระบบปลูกพืชโดยไม่ใช้ดิน
เป็นรางปลูกผักสำหรับปลูกในไฮโดโพนิกหรือไม่ใช้ดินอยู่แล้ว
เราก็เลยลองเปลี่ยนพืชลองประยุกต์ดูจากผักสลับมาเป็นดอกไม้บ้าง
เพราะว่าบางทีการปลูกพืชเดิมปัญหามันก็จะเกิดซ้ำซาก

แล้วก็ตลาดก็จะได้เปิดกว้างขึ้นด้วยครับ
เรียกได้ว่าการปลูกดอกไม้กินได้ถือเป็นไอเดียที่ต่อยอด
ให้กับเกษตรกรได้เป็นอย่างดี
ที่สำคัญยังสามารถสร้างรายได้
ปากท้องให้กับทุกคนได้อีกด้วย
ว่าแต่ที่นี่เนี่ยมีปลูกดอกอะไรบ้างล่ะครับ
อันนี้เป็นดอกบานชื่นนะครับ

หลายคนอาจจะคุ้นหูคุ้นตาเคยได้ยินชื่อกันมาบ้าง
ชื่นนี่ก็เป็นดอกหนึ่งที่กินได้มีสีสันสวย

ตัวนี้เป็นหนึ่งตัวที่ลูกค้าชอบ
เพราะว่ามันมีสีสันมากมาย
มีดอกเล็กดอกใหญ่มีดอกแบนดอกฟู

จะมีสามสีสีแดงสีขาวสีชมพู
แล้วก็รสชาติออกเปรี้ยวนะครับ
นิยมไปใช้ประกอบในจานอาหารนะครับ
รสชาติเปรี้ยวของมันเนี่ยก็จะไปตัดกับน้ำสลัด
ตัดกับพวกเนื้อสัตว์ต่างนะครับ
ทำให้อาหารออกมามีรสชาติอร่อยแล้วก็มีสีสันที่สวยงามนะครับ
จริงแล้วดอกไม้ที่กินได้ของที่นี่

จะถูกเพาะและปลูกในระบบไฮโดโปรนิก

พร้อมกับจัดกลุ่มดอกไม้ที่ชอบและไม่ชอบน้ำให้อยู่ด้วยกัน
เพื่อตั้งเวลาการให้น้ำแก่ดอกไม้ตามความชอบ
ชนิดไหนที่ต้องการน้ำมากก็จะปล่อยน้ำเยอะหน่อย
แต่หากชนิดไหนที่ไม่ค่อยชอบน้ำ
ก็จะตั้งการให้น้ำเป็นเวลา
แต่สิ่งที่สำคัญคือการดูแลไม่ให้น้ำขัง
เพราะอาจทำให้ดอกไม้ตายได้
แต่ตอนนี้ชักอยากจะเห็นสลัดผักดอกไม้
แพ็คขายส่งให้กับลูกค้าแล้วล่ะครับ

มีงาดำงาขาวครีมพริกไทยดำ

บางทีก็เป็นทูน่าเป็นไข่เป็นอกไก่นะ
แล้วก็มีแตงกวาที่ปลูกในสวนเรา

สมุนไพรแล้วก็ดอกไม้

นี่คือสลัดผักดอกไม้ของสวนเรา
ขายส่งเริ่มต้นที่กล่องละห้าสิบบาทครับรับรองคุ้มค่าครับ
สลัดดอกไม้ถือเป็นผลผลิตที่สวยงามแถมยังสามารถกินได้
ซึ่งช่วงแรกคุณเฟิร์สจะขายโดยอาศัยเพื่อน
รวมถึงคนรู้จักให้ช่วยกันรับออเดอร์ผ่านทางไลน์
และพื้นที่โซเชียลต่างแต่ด้วยความที่ต้องการขยายฐานของลูกค้าให้มากขึ้น
ปัจจุบันจึงส่งให้ตัวแทนไปขาย
ซึ่งก็ได้ตลาดคนทำขนมทำเบเกอรี่และร้านอาหารเล็กเพิ่มขึ้น
จึงทำให้มีทั้งลูกค้าทั้งเจ้าประจำและลูกค้าเจ้าใหม่
สั่งซื้อกันอย่างไม่ขาดสายในแต่ละวัน
สร้างรายได้ให้กับฟาร์มของเขาสูงสุดเกือบแสนต่อเดือนเลยทีเดียวล่ะครับ
ด้วยความรู้ในการทำเกษตรที่สั่งสมมานานตั้งแต่สมัยเรียน
ประกอบกับการลองผิดลองถูกพร้อมกับเสริมความคีเอทีฟเข้าไป
จึงทำให้สลัดผักดอกไม้จากฟาร์มสลัดสเตชั่นของคุณเฟิร์สนั้น
เป็นสินค้าทางเลือกใหม่ในตลาดที่สามารถสร้างรายได้เพิ่มเติม
ให้กับฟาร์มของเขาได้เป็นอย่างดี
ใครที่กำลังชมอยู่แล้วสนใจจะดูเป็นไอเดียก็ได้
หรือใครจะทำขายก็รวยแน่นอนครับ
เรียกว่าเป็นผลผลิตที่เปรียมไปด้วยความสวยงามแถมยังสามารถกินได้
ที่สำคัญยังสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรนักสู้ผู้นี้อีกด้วยล่ะครับ
ต่อกันที่อีกหนึ่งเกษตรกรนักสู้ผู้ไม่ยอมแพ้
จากเด็กเรียนจบแค่ชั้นประถมสู่เจ้าของฟาร์มสมเกียจผักอร่อย
ที่ได้รับมาตรฐานการผลิตส่งออกไปทั่วประเทศ
สร้างรายได้หลายสิบล้านต่อเดือน
เขาทำได้อย่างไรไปชมกันเลยครับ
สวัสดีนะครับผมสมเกียรติลำพันแดงนะครับ
หรือสมเกียจผักอร่อยเป็นเจ้าของฟาร์มไม่ตั้งใจนะครับ
ทำเกษตรปลูกผักทุกอย่างนะครับผม ตอนนี้ที่ฟาร์มไม่ตั้งใจของเราเนี่ย
ก็เป็นการทำเกษตรแบบผสมผสานนะครับตอนนี้ที่ปลูกอยู่ก็จะเป็น
ต้นอ่อนทันตะวันต้นอ่อนผักบุ้งแล้วก็จะมีถั่วงอกด้วยนะครับ
ใบผักก็ใบกะเพราใบหัวระพาพริกมะนาวมะพร้าว
ตอนนี้ธุรกิจที่เราทำอยู่นะครับตั้งแต่ในเรื่องของอ่า
ผลผลิตที่เราผลิตเองแล้วเราก็รวบรวมมาจากเกษตรกรในพื้นที่
ที่มีมาตรฐานเดียวกับเราก็คือมาตรฐานการเพาะปลูกพืชผลผลิตแล้วก็ยอดขายต่อเดือน
ตอนนี้ก็ประมาณ สิบ กว่าล้าน สิบ กว่าล้าน สิบ กว่าล้านนะครับผม
ตอนนี้ตลาดของเรานะครับตลาดค้าส่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นตลาดกลุ่ม Modern Trade นะครับ
แล้วก็กลุ่มร้านอาหาร ภัตตาคารร้านอาหารนี่ก็จะเป็นพวกแบรนด์พวก
ชาบูชิฟูจิพวกบาร์บีคิวพลาซ่าพวกนี้ก็จะเป็นในเรื่องของเป็นตลาดค่อนข้างจะแน่นอนนะครับ
ตลาดที่เราทำอยู่ ครับสำหรับรายได้เดือนหนึ่งสิบกว่าล้านนะครับ
ว่าหลายๆคนก็อาจจะแบบเป็นรายได้ที่ดีที่ที่งามมาก แต่ว่ากว่าจะมาถึงณจุดนี้ได้นะครับ
เราก็ต้องผ่านเรียกว่าอุปสรรคต่างๆมากมายในเรื่องของตั้งแต่การดูแลผักทำยังไงให้มีคุณภาพ
เกษตรกรที่เก็บมาแล้วเนี่ยผักอาจจะขาดคุณภาพขาดความต่อเนื่อง
ตรงนี้ก็เป็นปัญหาหลักเลยในเรื่องของการทำธุรกิจของผมนะครับ
ตัวเราเองเนี่ยก็เลยต้องกลับมาเป็นเกษตรกรกลับมาเป็นต้นน้ำกลับมาเรียนรู้วิธีการเพาะปลูก
เราจะได้นำความรู้ตรงนี้กลับไปถ่ายทอดให้กับเกษตรกรจะได้มีการวางแผนการเพาะปลูก
แล้วตัวเราเองเนี่ยก็จะได้สินค้าผักที่มีคุณภาพส่งให้กับลูกค้าผู้บริโภคอย่างแท้จริงครับ
สำหรับเทคนิคที่สมเกียรติผักอร่อยแล้วที่ฟาร์มไม่ตั้งใจของเรานะครับ
ตลาดเนี่ยต้องการสินค้าที่ดีและมีคุณภาพและมีความต่อเนื่องอ่าเรียกว่าหลักการตลาดนำการผลิต
เราก็เลยเริ่มมีการผลิตพืชที่เป็นพืชรายวัน พืชรายวันเนี่ยที่สามารถที่เก็บเกี่ยวผลผลิตได้ทุกวัน
ก็จะมีต้นอ่อนทันตะวันนะครับ ต้นอ่อนผักบุ้งจีน แล้วก็ถั่วงอกนะครับ แล้วก็มีพืชรายเดือน
ซึ่งผลผลิตเนี่ยอาจจะ หนึ่ง เดือนเก็บได้ หนึ่ง ครั้ง พืชเดือนนะครับที่เราของเราก็จะมีผักบุ้งจีนนะครับแล้วมีผักกวางตุ้งนะครับกวางตุ้งใบ
แล้วก็กวางตุ้งไต้หวันหรือกวางตุ้งฮ่องเต้นะครับแล้วก็จะเป็นผักคะน้าผักชีนะครับขึ้นช่ายนะครับผมแล้วก็แตงกวาแตงร้านนี่ก็ใช่นะครับแล้วก็จะมีพืชรายปีที่เราทำอยู่ผักปีของเราเนี่ยที่เราปลูกไว้ก็คือจะเป็นมะนาวนะครับเหมือนว่าสามร้อยหกสิบห้าวันเนี่ยเราก็จะมีเงินหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลาในเรื่องของการทำธุรกิจนี่ก็จะเป็นจะเรียกว่าเป็นเทคนิคก็ได้นะครับในเรื่องของการบริหารจัดการครับ นอกจากในเรื่องของเทคนิคในเรื่องของการ

ในดินนะครับผมของเราเนี่ยถามว่าบอกได้ไหมบอกได้ครับของเราเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสองหลักนะครับเราจะมีดินเพาะกับดินปลูกดินเพาะเนี่ยเราจะเรียกว่าวัสดุเพาะนะครับวัสดุเพาะของเราเนี่ยส่วนผสมเนี่ยก็คือจะมีแกลบเผานะครับแล้วก็จะมีขุยมะพร้าวนะครับอ่าแล้วก็จะมีปุ๋ยหมักนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของตัวน้ำตอนแรกเรา
นทรีย์เฉยๆนะครับไม่ได้ใส่เป็นฮอร์โมนนมสดต่อมาก็คือเป็นเรื่องของการทำดินปลูกดินปลูกของเราเนี่ยเราก็จะใช้หน้าดินปุ๋ยหมักมะพร้าวสับมะพร้าวสับเนี่ยจะทำให้เกิดช่องว่างระหว่างดินนะครับพืชเนี่ยรากของเขาเนี่ยสามารถชอนชัยไปได้ทำเสร็จสับเรียบร้อยเราก็จะได้ดินออกมาเป็นดินอร่อยนั่นเองครับทำให้ผลผลิตเนี่ยมีการเจริญเติบโตที่ดี ตัวผมเองนะครับก็อยากจะฝากข้อคิดไม่ว่าคุณจะมีทุนน้อยหรือทุนมากแต่สิ่งที่มีเท่า

ที่ดูจะธรรมดาธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาถึงแม้จะดูยังไงก็ธรรมดาแต่ส่วนผสมบอกเลยว่าไม่ธรรมดาเพราะมันทำมาจากเห็ด ไอเดียเพิ่มมูลค่านี้เป็นของอดีตวิศวกรที่ลาออกแล้วหันมาทำเกษตรอะไรดลใจให้เธอหันมาเพาะเห็ดแล้วทำไมอยู่ดีๆถึงคิดเพิ่มมูลค่าเห็ดด้วยการทำเป็นเส้นบะหมี่เราไปคุยกับเธอคนนี้กันเลยครับ

เราก็เลยตัดสินใจเลือกการเพาะเห็ดค่ะ เพราะว่าให้ผลผลิตเร็ว แล้วก็ใช้พื้นที่ไม่ต้องมากค่ะ
ส่วนตัวเห็ดนะคะที่ว่าผลผลิตมันเร็วเนาะเพราะว่าหลังจากที่เราทำก้อนนะคะหนึ่งเดือนเชื้อเดินเต็มแล้วก็เปิดอีกประมาณเจ็ดวันเห็ดก็จะเริ่มออกดอก
พอออกดอกอีก สิบถึงสิบห้า วันก็ออกอีกเนี่ยค่ะ มันจะออกอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนครบ สี่ถึงห้า เดือน พอครบ สี่ถึงห้า เดือนแล้วเราก็ทำก้อนใหม่ มันก็มีรายได้อีก มันก็จะเป็นอยู่อย่างนี้เรื่อยๆ ตัวโรงเรือนที่เราลงทุนครั้งแรกอะค่ะ น่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า หมื่นค่ะ หลังจากเราทำได้ประมาณครึ่งปีค่ะ ก็เริ่มคืนทุน

เราเอาเห็ดเข้าไปอยู่ในเส้นเนี่ยมันน่าจะแปลกนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยเริ่มศึกษาแล้วก็เริ่มทำแล้วก็ลองทานเองในครอบครัวค่ะวิธีทำคร่าวๆนะคะของเส้นเห็ดสูตรเรานะคะก็จะใช้เห็ดสามชนิดค่ะก็คือเห็ดนางฟ้านางลมแล้วก็นางนวลนะคะผสมกับแป้งแล้วก็ไข่ค่ะแล้วก็นวดออกมาเป็นก้อนค่ะเสร็จแล้วเราก็รีดออกมาเป็นเส้นๆค่ะ
ไม่เคยทาน เส้นเห็ดด้วยครับ
ไม่คิดว่าจะเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเพราะว่าเห็ดมันก็ทำได้หลายอย่าง

มันก็เป็นอะไรที่ใหม่วันนี้ได้มาทานก็เลยรู้สึกว่า
โอเคมันมันอร่อยจริงติดใจค่ะ
ตัวก๋วยเตี๋ยวนะคะ ตัวหน้าฟาร์ม
เราจะมีรายได้เพิ่มขึ้นประมาณเดือนละ สามหมื่น ถึงถึง ห้าหมื่น บาทค่ะ
การันตีทั้งรายได้การันตีทั้งความสุข
นี่คือผลลัพธ์ในความตั้งใจของคุณพึ่ง
ที่ตั้งใจกลับบ้านเกิดเพื่อมาทำการเกษตร
อีกทั้งต่อยอดผลผลิตของตัวเอง
ด้วยไอเดียการแปรรูปเห็ดเพื่อเพิ่มมูลค่าทางการเกษตรอีกด้วย
ตไม่พ้นเป็นเศรษฐีป้ายแดงแน่นอนครับ ถือเป็นตัวอย่างการต่อยอดผลผลิตของตัวเอง
ให้มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นเป็นเท่าตัวที่ดีจริงเลยล่ะครับ
ยังอยู่กันที่เรื่องของการต่อยอดผลผลิตรอบตัว
ให้มีมูลค่ามากขึ้นเป็นเท่าตัว
กับการทำกระเป๋าจากต้นกล้วยตานี
นอกจากจะสร้างรายได้เป็นเกาะเป็นกรรมแล้ว
ยังขายออกไปไกลถึงต่างประเทศอีกด้วยล่ะครับ

ผมสวัสดีครับ ใช่ครับผม คุณพี่ธนกรใช่ไหมคะ

จุดเริ่มต้นของไอเดียนี้คือยังไงคะ

ที่นี่ก็คือจะปลูกต้นกล้วยตานีเยอะมากครับ
แล้วก็ทำเรื่องเกี่ยวกับพิธีกรรมนะครับ

ก็คือใบสีแทงหยวกแล้วก็เครื่องสักการะต่าง
ปัจจุบันนี้ครับคือก็ไม่มีคนสั่งใบสี
มันก็เลยต้องหาทางรอด
ในสิ่งที่ใช่ในสิ่งที่เรามีอยู่
แต่กว่ามันจะตกผลึกได้ครับที่จะมาเป็นตัวกระเป๋าที่เราเห็นเนี่ยครับ
มันก็ใช้ระยะเวลานานค่อนข้างนานเลยล่ะครับ
จากเรื่องของความเชื่อไปสู่เรื่องของงานแฟชั่นใช่ครับ
แล้วเนี่ยขออนุญาตออกมาดูนะคะ ได้
เป๋านี่คือกระเป๋าจากตานีเหรอคะ

มันมีสี่สายพันธุ์ครับตานีดำดำตานีด่างด่างตานีป่าป่าแล้วก็ตานีขาวครับ

นี่ค่ะมันสวยมากจริงคุณผู้ชมค่ะ
ขอไปดูขั้นตอนวิธีการทำตั้งแต่กระบวนการแรกเลยนะคะ
ตั้งแต่เลือกกล้วยไปจนถึงเย็บกระเป๋าเลยนะคะ

แล้วคือตานีดำเนี่ยค่ะพอเราทำกระเป๋าออกมาลวดลายเขาจะเป็นไงคะ
ถ้าโชคดีเราก็จะได้ลายสวยนะครับ

ปุ๊บ นี่
และนี่คือตานีด่างนะคะ

ถ้าเราเอาไปทำคอลเลคชั่นกระเป๋าหนึ่งใบสำหรับคนคนนั้นเลย

เป็นหลักหมื่นนะคะมีหนึ่งเดียวในโลกด้วยนะคะ

หลังจากที่เราเลือกต้นกล้วยตานีแล้ว
เราก็จะได้ลำต้นกล้วยมาแบบนี้นี่แหละค่ะ
จากนั้นลอกเปลือกออกให้เหลือแค่กาบชั้นในสีขาว
ที่ใช้เป็นเสมือนหนังสำหรับทำกระเป๋านั่นเองค่ะ
นี่ก็คือวิธีการกรีดเนอะ
ปัดสองฝั่งออกเสร็จแล้วเราก็ค่อยกรีดของตัวที่มันเป็นเปลือกออกไปอย่างนี้

ค่อยนะครับผม ค่ะ เฮ้ย

อย่างนี้เขาเรียกว่าขาดนะฮะ
เมื่อได้อันนี้เสร็จแล้วเราก็ไปตาก
อย่างที่เราเห็นอันนี้เนี่ยครับเราจะได้ที่ตากแล้ว
อันนี้คือตากแล้วเมื่อกี้นะหลังจากแห้งแล้วก็เก็บออกมา

ใช่ครับคนที่สำคัญที่สุดในเนตานีไทยแลนด์ก็อีกส่วนหนึ่งก็คือคนขึ้นแผ่นนี่แหละครับ

ขึ้นลายที่จะทำเป็นลวดลายแต่ละแผ่นแต่ละใบเนี่ยครับ
นี่ค่ะหลังจากที่ขึ้นลายอันนี้มันเหมือนกันแบบว่าพิมพ์ลายผ้าออกมาเป็นแบบนี้แล้วนะคะ
อีกขั้นตอนที่สำคัญก็คือการขึ้นแบบด้วยการเย็บแผ่นกาบกล้วยให้กลายเป็นตัวกระเป๋า
คุณผู้ชมเห็นลายสีน้ำตาลที่อยู่บนกระเป๋านี้ไหมคะ
เกิดจากด้วงหรือหนอนวาดลายขึ้นมาเองค่ะ
ใบที่แพงที่สุดที่เคยขายได้ราคาเท่าไหร่คะ สี่หมื่นห้า สี่หมื่นห้า

ปิ้งแบ็ค อ่าประมาณนั้นแต่ว่าเป็นทรงผู้ชายเท่

สร้างสรรค์จากความเชื่อสู่งานแฟชั่น
เป็นการเพิ่มมูลค่าจากต้นกล้วยที่ธรรมดา
ทุกส่วนของต้นกล้วยสามารถต่อยอดออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่า

รวมไปถึงเกิดการจ้างงานในชุมชน
และมอบโอกาสให้แก่ผู้ด้อยโอกาสในชุมชนอีกด้วยค่ะ
จากกล้วยเรื่องกล้วยกลายมาเป็นกระเป๋าในแบรนด์ตานีไทยแลนด์
นี่แหละค่ะเคล็ดลับทำเงินง่ายดูเป็นไอเดียก็ได้ทำขายก็รวย
วันนี้ขอบคุณพี่ธนกรมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
หากพูดถึงตัวแม่เรื่องการขายของในรายการเราแล้วล่ะก็
ต้องยกให้กับแม่เนยเลยล่ะครับ
เพราะแม่เขาขายได้ทุกอย่างตั้งแต่แป้งโชว์
ไปยันสารพัดของกินของขายที่รายการเรายกมา
มาดูลีลาที่จัดว่าเด็ดของแม่เนยกับการขายของแบบเทพกันครับ
พี่เนยเดี๋ยวเอาเวลาที่ไหนไปหัดทำเค้กเยอะแยะขนาดนี้คะเนี่ย
โอ้ยสมัยเนี้ยเขาไม่ต้องทำรับเขามา

แล้วเขามาที่ธุรกิจใหม่เจ๊อีกแล้วเหรอ?
ใช่ สองแล้วอะไรได้เงินก็ทำหมดค่ะ

สี่ชิ้นหนึ่งร้อยค่ะชิ้นละยี่สิบห้าบาท
เอาจริงพี่ป้องชิ้นละยี่สิบห้าเมื่อไหร่จะรวยอะ

เค้กราคา ยี่สิบห้า บาทนะคะสร้างรายได้มาร้อยล้านแล้วนะ
จริง จริง จริง
ไม่เชื่อนะคะไปดูพร้อมกันเลยค่ะว่าเค้กยี่สิบห้าบาทนะคะ
รายได้ร้อยกว่าล้านเป็นยังไงค่ะ

พี่พึ่งคะขายเค้กชิ้นละยี่สิบห้าบาทจริงเหรอคะ?

แล้วเมื่อกี้นายชิมมาแล้วอร่อยเกือบทุกหน้า
ตอนนี้มีทั้งหมดกี่หน้าคะเยอะขนาดไหนตอนนี้
ก็มีประมาณห้าสิบกว่าหน้า ปัจจุบันมีตัวแทนกี่จังหวัดแล้วครับ
ตอนนี้มีตัวแทนจังหวัดประมาณหกสิบกว่าจังหวัดทั่วประเทศ
แต่ว่าตัวแทนรายย่อยเนี่ยหนูมีประมาณสองพันกว่าจุดทั่วประเทศ
ขนาดโรงงานของคุณพี่พึ่งเขาเบอร์เลอร์เลยค่ะมีเตาอบที่ยาวมาก
ยาวสิบห้าเมตรสามารถใส่เค้กจำนวนสองสามร้อยก้อนในเวลาเดียวกัน
ใช้เวลาไม่ถึงสี่สิบนาทีสุกพูดถึงโรงงานใหญ่ขนาดนั้นนะครับ
แน่นอนครับพนักงานนี่มากกว่าหนึ่งร้อยคนที่อย่างที่เราเห็นในวิทยาคือ
เป็นธุรกิจไซส์ใหญ่มาก รู้ไหมครับว่าเริ่มต้นทำธุรกิจด้วยเงินเพียง สองพัน บาทนะคุณพึ่งเรา
ก่อนที่เพิ่งมาทำธุรกิจเบเกอรี่เนี่ยตอนนั้นอายุประมาณสิบเจ็ดสิบแปด
หนูเรียนจบแค่มหกที่วิทยาลัยนาตสินแล้วก็มีแฟนตอนนั้น
แฟนก็ชวนกันทำมาหากินช่วยกันขายเสื้อผ้าจากตลาดนัดมาขายประตูน้ำอย่างเงี้ย
มันขายดีมาก ตอนคือ ขายดีเลย ขายดีจนเจ๊งเคยได้ยินไหมคะ มันเกิ
โดนโกงค่ะ สุดท้ายอะค่ะหนูกลายเป็นแบบต้องเป็นหนี้ตีกลับมาสามสี่ล้าน
โดนฟ้องอายุยี่สิบปีบริบูรณ์เหมือนคนล้มละลายเลยคือแบบจากแบบเคยมีทุกอย่างไม่ต้องขอเงินคุณพ่อคุณแม่
กลายเป็นแบบไม่เหลืออะไรเลย ไม่เหลือถึงขนาดว่าต้องขอโทษนะต้องขอเงินคุณแม่แฟนใช้เลย ใช่
ได้มาเท่าไหร่ครับนั้น คือได้แค่วันละร้อยสองร้อยระหว่างนั้นคือเพิ่งอยู่แล้วก็ว่าง
พอเพิ่งทานแล้วเพิ่งรู้สึกเอ้ยมันน่าทำขายตลาดนัดเนอะค่ะแต่นะตอนนั้นตัวเพิ่งเองอะ
ยังไม่มีเงินจนกระทั่งแบบคลอดลูกคุณแม่พึ่งอะค่ะ
ให้เงินค่านมลูกมาอีกสองพันบาท อ่าอันนั้นมันเหมือนเป็นจังหวะที่ดีในชีวิต
ที่รู้สึกว่าเฮ้ยแม่ให้เงินค่านมมาต้องสองพันอะ ค่ะ
เรามองว่าเฮ้ยสองพันนะตอนนั้นสำหรับพึ่ง

ดีค่ะต้องยืมเลยยืมโต๊ะเครื่องตี
ตาชั่งยืมมาหมดอืมแล้วพึ่งก็เลยไปเปิดสูตรในอินเตอร์เน็ต
search ข้อมูล ไม่เคย ไม่เคยไม่เคยเลย คุณเพิ่งไม่เคยทำมาก่อน เบเกอรี่ไม่เคยทำเค้ก ครั้งแรกคือเปิดในอินเทอร์เน็ต
ใช่แล้วทำตามถูกต้องออกมาเป็นไงคะครั้งแรกอร่อยค่ะ มันทำให้หนูตัดสินใจคิดเลยเฮ้ย
ขนาดเพื่อนมันกินมันยังบอกว่าอร่อยอะมันก็ต้องขายได้ดิ
ตัดสินใจเช้าวันนั้นนะคะคุณแม่แฟนเขาจะไปขายชุดนอนที่ตลาดสินสาธรณ์ ครับ แล้วเราก็เลยบอกขอไปขายด้วย
ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหมดเกลี้ยง เรียบเลยใช่จนกระทั่งแบบออเดอร์มันเยอะมาก ไปเลยครึ่งชั่วโมง
หนูต้องแบบถอยออกมาทำอยู่หลังบ้านแล้วก็ส่งอย่างเดียว

ใช่พอออเดอร์มันเริ่มเยอะค่ะ
ความมันในบ้านจากท้ายครัวใช่ไหม
มันลามมากลางบ้านมันลามไปหน้าบ้าน
ขนาดเราทำกินเองอะมันมันไปหมดเลยนะ
คุณแม่แฟนค่ะก็เลยมาบ่นกับลูกน้องเราว่า
ยีลกสกปรกเก็บดิลูกมันมันสกปรกมาก
จนเด็กอะค่ะแบบไม่ไหว ก็เลยเดินมาบอกพึ่งว่า
ย้ายไหมแทนที่เขาจะลาออกใช่ไหมเขา

สี่หมื่นบาทพี่หยีมีเงินเก็บสี่หมื่นเลยเหรอ

ก็เลยไปเช่าที่แบบเป็นตึกเล็ก

พนักงานเพิ่งแบบร้อยกว่าคน

ปีกว่าปีกว่าขยายตึกพนักงานสำเร็จเร็วมากค่ะ ยอดขายเห็นบอกว่า
ปีนั้นเนี่ยสามร้อยล้าน คือขึ้นไปถึงสามร้อยเลยค่ะ แต่ปัญหาชีวิตและมรสุ

พอคนเราชีวิตที่เริ่มประสบความสำเร็จ

วันหนึ่งก็มีสิทธิ์ที่จะทิ้งเราได้

เพราะฉะนั้นสามีถ้าดูอยู่อย่านะ

อย่างแรกคือพี่ให้เงินพึ่งล้านหนึ่ง

หนูไม่เลือกข้อแรกอยู่แล้วค่ะ หนูเซ็นรับหุ้นเซ็นทุกอย่างแล้ว คือกลายเป็นว่าหนูมีหนี้ comeback กลับมาประมาณสิบกว่าล้าน แย่ที่สุดในชีวิตแล้วค่ะ ณตอนนั้น แย่มาก เอา เครียดเครียดขนาดไหน

ขับรถเบ้นไปจอดสะพานพระรามแปดเลยค่ะ
เตรียมปีนแล้วข้ามไปข้างหนึ่งแล้วอะ
มีคนมากระชากขาลงมา
ก้าวขาไปแล้วข้างหนึ่งเลยเหรอคะคือ
ใช่ค่ะมีพี่ทหารชื่อพี่นาธี
ดึงหนูลงมาจนแบบให้สติหนูอะค่ะ
เราบอกหนูว่าทำไมคิดสั้น
มีลูกไหมมีสามีไหมมีครอบครัวหรือเปล่า
ผัวหนูทิ้งหนูก็พูดแบบตรงสามีหนูทิ้ง
หนูไม่เหลืออะไรแล้วหนูอยู่ไม่ได้

รู้ไหมว่าคนที่รักคุณที่สุดคือลูกนะ

เมียน้อยมันก็ฮุบธุรกิจคุณหมดสิ
คือคำพูดเขาดึงสติสุดเลยนะ

เราก็กลับรีบกลับไปที่โรงงานที่บ้านเลย

หนูมีลูกค่ะนะคะเป็นแรงผลักดันในชีวิต
หนูตั้งปฏิฐานกับตัวเองเลยว่าฉันจะยืนหยัดให้ได้
ต้องกลับมาเป็นพึ่งคนเดิมอีกครั้งคือเคยขึ้นแล้วลงแล้ว
ยังขึ้นกลับมาได้ทำต่อใช่ไหมคะใช่ค่ะ
เบเกอรี่ มาจากไหนคะชื่อนี้ มาจากชื่อลูกสาวกับลูกชายของพึ่ง
อย่างหนึ่งที่อยากบอกคือคนเรามันเคยเจอเรื่องที่ไม่ดีมา
มันวันหนึ่งถ้าเราทำในสิ่งที่ดีเราต้องได้เจอสิ่งที่ดี
ต้องเป็นวันของเรา ใช่แล้ววันนี้หนูก็เลยได้เจอสามีใหม่
แฟนคนปัจจุบันของพึ่งนะคะคือเขาเข้ามาช่วยทุกอย่าง
ช่วยวางระบบการทำธุรกิจต่างคือเข้ามาช่วย
รู้สึกไงบ้างกับผู้หญิงที่เป็นสาวนักสู้คนนี้ครับ
รู้สึกประทับใจในความสู้ชีวิตของเขา
ผมเองก็มีเขาเป็นครูเป็นเพื่อนคู่ชีวิตเป็นภรรยาที่ดีมาโดยตลอด

ตบมือน่ารักมากค่ะ
นับถือความแบบ แข็งแกร่งอะโอ๊ยทำไมจะราม่า
นับถือความแข็งแกร่งความสู้ชีวิต
แล้วก็แม้จะล้มจะผิดหวังกี่ครั้งแต่ก็ไม่ท้อนะคะ
แล้วก็มีลูกสามคนเป็นกำลังใจให้
ใช่ค่ะจริงชีวิตเรื่องราวชีวิตของคุณพึ่งเองเนี่ยนะ
มันเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายคนได้นะ
ให้เขารู้สึกว่าใครที่สิ้นหวังท้อแท้อยู่เนี่ย

เค้กราคาชิ้นละยี่สิบห้าบาท
ทำให้เขาสามารถจับเงินหลักล้านได้ในทุกวันนี้
คุณพึ่งเป็นไอดอลในดวงใจของใบตองตอนนี้เลยค่ะ
อีกหนึ่งลีลาเด็ดของแม่เนยก็ต้องลีลาขายมะม่วงดอง
ที่ดูแล้วบอกเลยว่าแม่ค้าชัด
ชัด ค่ะเลขเข้ามาเลยค่ะมะม่วง

เปรี้ยวๆนะคะกรอบกรอบอร่อยค่ะเชิญเลยค่ะเอาคุณลูกค้ามาแล้ว แม่ค่ะกำลังเปรี้ยวปากเลยค่ะขอสักคำสองคำ ได้เลยแต่ว่านี่คืออาชีพเสริมของแม่ ค่ะ อาชีพเสริม

เป็นร้อยร้อยล้านเลยนะคะ
แล้วครับกับวันนี้นะฮะสูตรลับความอร่อยของเรานะฮะ
ที่วันนี้เราส่งตรงมาจากรุ่มแม่น้ำบางปะกง
จังหวัดฉัดเชิงเศร้ากับมะม่วงวรพร
ผู้ผลิตผลไม้แปรรูปอันดับหนึ่งของเมืองไทย
สูตรผลไม้ดองจากเมืองซัวเถารุ่นเตี๋ยเนี่ยฮะ

ต้องบอกว่าคนจีนเนี่ยเป็นคนที่เก่งนะครับ
แล้วก็สามารถที่จะเก็บเอาอาหารเนี่ยเอาไว้ใช้นะครับ
ยามที่เขาไม่มีหรือฤดูการที่มันหมดไปแล้ว
เพราะฉะนั้นการกระบวนการดองมันเกิดขึ้นมาเป็นนับเป็นพันปี
พอเตี๋ยเนี่ยที่เขาเยอะอพยพมาจากโซเถา
พอมาอยู่ในเมืองไทยเขาก็เอาความรู้ความสามารถตรงนี้เข้ามาใช้ในเมืองไทย
แล้วที่ฉะเชิงเซาเนี่ยนะครับเราเป็นแหล่งมะม่วง

พอเหลือกินเหลือใช้นะวิธีการที่ดีที่สุดเลยคือเอามาดอง
คุณชัยรัฐเองเนี่ยรับช่วงต่อมาจากยุคของเตี๋ยตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอคะ

เพราะว่าการทำมะม่วงเนี่ยยุคของเตี๋ยผมเนี่ยนะครับ
ไม่ค่อยได้ใช้ลูกจ้างทำเอง ทำ

เพราะฉะนั้นเวลาทำมะม่วงดองเนี่ยนะครับมันเหนื่อย

แล้วถึงจุดไหนคะที่แบบสิบปีแล้วต้องยอมมาทำละ
ตอนนั้นแม่เขาก็อยากให้ผมกลับบ้าน
ก็มีเงินมาจำนวนนึงมาบอกว่านางมีทุนให้ก้อนหนึ่ง
ให้มาลงทุนทำอะไรก็ได้นะครับ
แต่ให้กลับฉะเชิงเทรา หนึ่งล้านบาท เอาเงินมาล่อเลย หนึ่งล้านสมัยนั้น เยอะนะ
นั้นเยอะมากครับก็น่าจะเป็นเงินเก็บของเขาทั้งหมดเลยครับ
ผสมผสมกัน อยากให้ลูกชายกลับบ้านครับ
ในที่สุดก็กลับบ้านก็ตอบโจทย์ตอนนั้นก็ไปศึกษาเกี่ยวเรื่องของกุ้งกุลาดำ
แล้วก็คิดว่าจะไปเลี้ยงกุ้ง ตัวผมนี่เป็นคนสุดสุดลาออกเลยดีกว่า
แล้วไปทำงานในเมื่อมีเงินตั้งล้านหนึ่งออกมาถึงก็ลุยเลย
เอาเลยเต็มที่ ปรากฏว่าเฟลครับ
ในเงินหนึ่งล้านเนี่ยไปซื้อที่ดินแปดแสน นะแทบจะหมด ค่ะ แทบจะหมดแล้ว
วันดีคืนดีป่าไม้มาบอกว่าเอาหลักฐานมาดูหน่อยสิ
เมื่อไม่มีทำยังไงล่ะก็ขายทิ้งนะก็เลิก
พอเลิกเสร็จปุ๊บหาซื้อที่ใหม่ไม่ได้ก็ทำไงครับ
เลี้ยงกุ้งพี ยังไงคะ
เลี้ยงกุ้งพีหมายถึงว่ามันจะเป็นตัวเล็กคล้ายแมงมุม
ถ้าเลี้ยงสิบหกวันเนี่ยนะขายได้ตัวละประมาณสิบหกสตางค์ถึงยี่สิบสตางค์
ถ้าเราเลี้ยงครบสิบหกวันแล้วเราขายได้สิบหกสตังค์เราได้แสนหกนะครับ

ขายไม่ได้สักบาท ยังไม่ได้เลยไหนความฝันของเรา กลับมานั่งคิดใหม่ว่าเฮ้ยมันใช่หรือเปล่า
ในขณะที่เป็นไงครับ ตรงนั้นมันเหนื่อยสุดๆด้วยนะยี่สิบกว่าวันที่เราต้องล้างบ่อเองต้องทำอะไรแต่ละเองทุกอย่าง
สลบเลยครับเรียกว่าสลบเลยเรียกว่าหมดพลังใจนอนตายไปอยู่นานไหมครับ
เกือบอาทิตย์ครับ เกือบอาทิตย์แล้วมีวิธีกอบกู้กำลังใจกลับมาสู้ใหม่ ใช่
ก็กลับมานั่งคิดนะตอนนี้มันมันคล้ายว่าความมั่นใจมันหายไปแล้วเราทำอะไรได้นอกจากเป็นครูสอนหนังสือ
อาชีพหนึ่งที่ที่เราเรารู้ทุกอย่างเพราะเราทำตั้งแต่เด็กก็คือการดองมะม่วง
แม่ผมเนี่ยเป็นคนเก่ง คนฉะเชิงเทราเราเนี่ยนะครับมันมีมะม่วงหลากหลายสายพันธุ์ เข้ามาทำการทดลองดอง ครับ ครับ
ก็เลยทำให้เราเห็นวิธีการแล้วก็ทำให้เราเก่งในเรื่องต่างเหล่านี้
เราเห็นมะม่วงเราก็รู้มะม่วงสายพันธุ์อะไร เห็นมะม่วงก็รู้ว่าไอ้ตัวนี้ดองได้หรือไม่
ก็คือความรู้ที่ถ่ายทอดจากคุณแม่
กลับมาชมเรื่องราวของมะม่วงดองที่กลายเป็นผลไม้ดองโกอินเตอร์กันต่อเลยครับ
แต่ว่าเห็นว่าช่วงแรกเริ่มจากดองจากโอ่งก่อนใช่ไหมคะ?
จากแปดสิบโอ่งแล้วขยายมายังไงคะกว่าจะเป็นโรงงาน
เวลาที่เราเริ่มต้นในการดองเนี่ยโอ่งที่จะใช้เนี่ยเราก็รู้จักแหล่งที่จะซื้อที่ราชบุรี

เพราะว่าการที่ดองมะม่วงเนี่ยไม่ได้แปลว่าโอ่งอะไรก็ใช้ได้

ไม่ใช่รสชาติครับคุณภาพของโอ่งเนี่ยครับถ้าจะเอามาดองมะม่วงเนี่ยนะครับต้องเป็นโอ่งที่คัด
หมายถึงว่าไม่มีตามดไม่มีรอยแตก โอ่งที่เผาในหนึ่งเตาเผาเนี่ยมีดีแบบเนี้ยไม่กี่ลูก
แต่เห็นว่าปีกว่านะคะจากดองโอ่งเนี่ยกลายมาเป็นทำโรงงานเลยเหรอคะ
ช่วงแรกของโรงงานก็ยังเป็นโอ่งอยู่นะครับ ครับ ผมมีโอ่งสูงสุดสองพันกว่าใบครับมันขยายไปเรื่อย
วางซ้อนขึ้นไปซ้อนสอง ซ้อนสองซ้อนสาม แล้วต้องขึ้นไปเทมะม่วงบนชั้นสาม แล้วมันมีอันตรายไหมครับ

คุณแชมป์เคยช่วยคุณพ่อดองมะม่วงใส่โอ่งไหมคะ?
ทันไหมฮะทันยุคนั้นไหม ทันอยู่ฮะ ยุคนั้นทันครับ ผมก็เป็นเด็กโตมาในโรงงานครับ
ครับแล้วก็ไปนั่งเฝ้ากิโลมะม่วงอืมแต่อายุเท่าไหร่คุณแชมป์โอ้โหตั้งแต่ผมอยู่ปฐม
ปฐมก็คือไปเฝ้าแล้ว พอแข็งแรงขึ้นมาหน่อยก็เป็นเด็กเข็นมะม่วง
แล้วก็ช่วงปิดเทอมเนี่ยซัมเมอร์ใช่ไหมครับเป็นช่วงมะม่วงออกพอดี
หน้าร้อน ซัมเมอร์ก็ไม่เคยได้ไปไหนเลย ไม่ได้ไปไหนเลย อยู่ที่โรงงาน ครับ โอ่งใบหนึ่งเนี้ยค่ะ
ดองมะม่วงได้เยอะน้อยขนาดไหน ร้อยยี่สิบกิโล มาก ร้อยยี่สิบกิโล เยอะมากนะเยอะนะครับ
ผมมีโอ่งสูงสุดสองพันกว่าใบครับ
รวมทั้งหมดนี่กี่ตันนะเนี่ย ร้อย ร้อยกว่าตัน คิดเลขไม่ทัน ร้อยกว่าตัน ร้อยกว่าตันเอง
แล้วทำเยอะขนาดเนี้ยเอาไปขายที่ไหนคะ ทั่วประเทศไทยครับ
ทั่วประเทศส่งขายคือใช้ชื่อแบรนด์วรพรแล้วส่งขายทั่วประเทศ
และส่งไปทั่วโลกแล้วด้วยครับตอนนี้ ตอนนี้นอกจากประเทศไทยก็คือส่งไปทั่วโลกแล้ว
ทุกคนก็เลยรู้จักมะม่วงดองชื่อวรพรเรียบร้อย
และเห็นว่ามีอีกหนึ่งวิธีในการรับประทานมะม่วงดองวรพรค่ะ
ใช่ครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่เราออกมาเมื่อสองปีที่แล้วแล้วก็ขายดีมาก
นี่มากเลยมันก็มีวิธีกินที่พิเศษนิดนึง อันนี้พิเศษยังไงครับ
ตีรังกากินนะคะ พิเศษก็คือเราจะให้เปิดนะครับ ค่ะ
แล้วก็ดำพริกเกลือทั้งหมดลงไปเลย ยังไงดำลงไปทั้ง
เราเปิดใช่ไหมครับ แล้วเราก็ดำลงไปเลย ค่ะ เฮ้ย
เสร็จแล้วเราก็ปิดกลับมา แล้วเราก็เช็คเช็ค ค่ะ
แล้วก็จะได้เป็นมะม่วง คลุกพริกเกลือที่รสชาติจะถึงใจมากคลุกกันไปเลย
สำหรับคนที่ชอบรสจัด ถึงเครื่อง ที่มือไม่เปิดเลย บอกว่าคงไม่ได้ท้องนะ
ชิมกันเถอะ โอ้ยลืมเอาออกแล้ว ชิมกัน
เล่นมุกอีกแล้ว หาเปล่าล่ะ อันนี้เป็นมุกหรือจริง อืมอะคุณแม่คุณแม่น้ำลาย ค่ะ
ไม่รู้ว่าลูกคนที่สามจะมาไหมคือน้ำลายตลอดเทปนี้เลยอะอืมอร่อยอืม
นี้มาได้นี่เป็นสิบสิบสูตรนะครับจนออกมาเป็นเมจิกดิบพริกเกลือ
มันดีไม่เผ็ดเกินไม่หวานเกินมันมัน เค็มนิดนึง
อร่อยมากครับมะม่วงของประเทศไทยเนี่ยอร่อยมากอยู่แล้ว
เราแค่ต้องรักษาความอร่อยเอาไว้
แล้วส่งไปถึงมือลูกค้าที่ต่างประเทศแล้วให้
ค่ะ คุณผู้ชมครับหมดเวลาของเราแล้วนะครับพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่
กับรายการเศรษฐีป้ายแดงเวลาดีเวลาเดิมสี่โมงเย็น
ดูก่อนรวยก่อนนะครับต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ